ตามผลการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปีชิงแชมป์อาเซียน
ทีมไทยก็ไม่ได้ส่งชุดใหญ่ลงไปเต็มกำลังนะครับ
เน้นตัวสำรองจากสโมสรต่างๆรวมตัวกันก็ไม่นาน

แต่เราสามารถไปได้ตามเป้าหมายคือผ่านเข้าสู่รอบชิงแต่พลาดนิดเดียวครับ

เกมนี้ครับจากการแข่งขันที่กัมพูชานะครับ

ทีมไทยเจอกับอินโดนีเซีย
ชุดแดงอินโดนะครับมีจังหวะได้ลุยก่อน

ของเรายิงลูกนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดเหมือนกัน
เพราะว่าผู้เล่นไทยเนี่ยฟ้องว่าไปโดนแขนของผู้เล่นอินโดนีเซียนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้จุดโทษ
แต่ไทยก็ยังตั้งเกมได้นะครับ
มาได้ประตูขึ้นนำจากสลิงคานพรมสุภะ

สามประตูนะครับกองหลังนำดาวซันโวนะครับดาวซันโวของทัวร์นาเมนต์
จากนั้นอีกสองนาทีต่อมาครับ
คือแทบจะเขี่ยแล้วก็อาศัยจังหวะไม่นานอินโดตีเสมอได้ครับ
นะครับ แต่ก็จบสกอร์ไม่ได้แล้วอินโดเนี่ยมาเหลือสิบคนนาทีที่แปดสิบเก้านะครับ
จังหวะสไลด์ของทางบากัสอาดี้ครับ โดนไล่ออกช่วงที่เหลือไทยก็พยายามที่จะหาจังหวะเล่นต่อ
เนื่องแต่ว่าทำไม่ได้นะครับโยนบอมใส่เข้าไปก็ไม่แม่นพอ
แพ้ไปครับหนึ่งต่อสองทีมชาติไทยทำให้อินโดนั้นคว้าแชมป์
ส่วนเกมนัดชิงอันดับสามครับระหว่างกัมพูชาเจ้าภาพพบกับเวียดนาม
เป็นทางเวียดนามครับที่เอาชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์จากลูกโหม่งของ
เลซวนทูนาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับเวียดนามก็ถือว่าแข็งพอสมควรนะครับ
ว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดยูยี่สิบนะครับ คือไทยเนี่ยก็ยังไม่เต็มชุด
เวียดนามยังไม่เต็มชุดอินโดเนี่ยขาด สองสาม ตัวหลัก
ได้วัดกันสนุกเลยครับใน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ถ้ามาเต็มนี่น่าจะสูสีกันแล้วก็เป็นเกมที่คุณภาพอีกหนึ่งรายการ
ไปดูบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเดินทางถึงไซปรัสเมื่อวานนี้
ซึ่งในช่วงเช้า นักเตะชาบาแก้วก็ลงยืดเส้นยืดสายทันทีครับ
ที่หน้าโรงแรม หลังจากนั้นช่วงเย็นครับก็ฝึกซ้อมที่
กับบ้านเรานะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
ก็เน้นเรื่องการทบทวนแบบฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายเป็นหลัก
หัวหน้าผู้สอนทีมไทยก็บอกนะครับว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะเหนื่อย
ใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมง รวมถึงต้องต่อเครื่องด้วย
แต่ดูจากร่างกายทุกคนถือว่าฟื้นตัวเร็วการรับประทานอาหารเป็นไปได้ด้วยดี
มานำแป้งนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมบอกว่า
แม้ลูกทีมจะมีเวลาวันเดียวในการซ้อมแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับเวลาท้องถิ่น
ซึ่งช้ากว่าไทยห้าชั่วโมงก่อนจะลงเตะเกมแรก
แต่เชื่อว่าทุกคนนั้นเป็นมืออาชีพและมีความกระหาย
ถือว่าเป็นทีมที่เรานั้นน่าจะเอามาพัฒนาแล้วก็ศึกษาฟอร์ม
เพราะว่ามีความเล่นนะฮะการเล่นคล้ายกับทีมที่อยู่ในสายของเราในบอลโลกนะครับ
เป็นเกมอนาชาติเกมแรกหลังจากที่เก็บตัวฝึกซ้อมกันมา